จะพาไปดูการเสิร์ฟอาหารที่ มันเล้าใจอะ

เอาไปดูไปดูภาพหน่อยเล้าใจมาก

โอ้ ยตัวน้อ่ ย นี

ใส่โรลเลอร์เบสอะแล้วแต่งตัวดูดิ
วัดหัวจุกอะใส่ชุดไทยด้วย

เด็กหญิงมาลินีศรีแก้ว
อายุหกขวบเขาก็ใส่โรเลอร์เบส

ชื่อว่าร้านแพทย์ส้มตำนะฮะ

คือของนางสาวออนอุมานัก

ก็ทำอย่างคล่องแคล่วทีเดียว
แต่งชุดไทยน่ารักแบบนี้นะฮะลูกค้าเห็นก็ชอบ

ทำยังไงจะให้ลูกเล่นมือถือดีนะ

ใช่ไหมเออออกจากหน้าจอมาช่วยงาน

ไปฝึกเรียนฝึกเล่นโลเลอร์เบส

น้องก็ทำได้ค่อนข้างดี

ทีนี้ก็เลยอะงั้นมาช่วยแม่เสิร์ฟอาหาร

น้องก็เลยใช้โรลเลอร์เบสในการเป็นอุปกรณ์ในการเสิร์ฟอาหาร

ปริมช่วยได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย

การที่จะได้เงินมาหรือว่าทำอะไรมาคือ
มันก็ต้องแบบแลกด้วยแรงงานแลกด้วยการทำอะไรบางอย่าง
ครับใครอยากไปให้กำลังใจอยากไปอุดหนุน
ก็ไปได้ร้านแพทส้มตำตรงข้ามกับโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย
อยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

น่าชื่นชมนะฮะเห็นไหมเลิกติดมือถือเลย
ไปต่อกันที่ยังอยู่ที่โคราชเหมือนกัน

แล้วก็ไปชมเครื่องบินแอร์บัสสามสามศูนย์สามร้อยลำใหญ่

นี่อยู่ริมถนนมิตรภาพก็กลายเป็นจุดเช็คอินใหม่ของชาวโคราชไปเรียบร้อย

ไม่ใช่อันนี้เขาเป็นจุดแบบขายของขายของกันไป

อ่าพนักงานในร้านก็จะพวกบาริสต้าพวกเด็กเสิร์ฟนะ
แล้วก็มีขนมขนมอะไรให้กินกันไป
อีกหนึ่งส่วนข้างนอกเมื่อสักครู่ก็คือเป็น

ให้คนไปนั่งรอแล้วก็ชมเครื่องบงเครื่องบิน
ไปดูการขี่ม้าดูเครื่องบิน
ใครอยากขึ้นไปดื่มดำกาแฟก็ขึ้นไปบนเครื่องบิน

ตอนนี้ก็เขาบอกว่ากำลังตกแต่งอยู่
ข้างในนั้นยังไม่เสร็จก็ชมด้านนอกไปก่อน
เดี๋ยวข้างในเสร็จปุ๊บก็จะให้ขึ้นไปนั่งกินอยู่ข้างบน